วัยรุ่นค่ะคงเป็นคู่อริกันแหละค่ะเพราะว่ามีสามคนเขาไปเที่ยวงานแห่เทียนพรรษา
จังหวะกำลังจะกลับบ้านปรากฏไปเจอคนเอาระเบิดไล่ไล่ป่า
คุณผู้ชมคะเรามีภาพเหตุการณ์ให้ดูด้วยเดี๋ยวลองไปดูกันหน่อยค่ะ
วัยรุ่นที่พูดถึงคือไปงานบุญแท้นะคะ
เป็นงานแห่เทียนพรรษาอย่างที่บอกกำลังจะกลับบ้านค่ะ
ดันถูกอริอีกฝั่งหนึ่งเอาทั้งระเบิดไล่ปายิงปืนไล่ฟันอีกต่างหาก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนะคะ
อย่างที่บอกค่ะกำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
สุดท้ายหนีตายด้วยการทิ้งรถตัวเองเลยนะคะ
แล้วย้อนกลับมาดูปรากฏมอเตอร์ไซค์ถูกกลุ่มคู่อริเนี่ย
พังทำลายเสียหายหมดเลยกุญแจรถยังโดนขโมยไปด้วยซ้ำ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสักเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมานะคะ
งานนี้เป็นงานประเพณีแห่เทียนพรรษาค่ะประจำปีค่ะ
จากที่อ่างเก็บน้ำหนองตาหมู่อำเภอนางรอง
จัดขึ้นระหว่าง ยี่สิบหก กรกฎาคมถึง สอง สิงหาคมนี้นะคะ
ในงานก็จะมีการแสดงคอนเสิร์ตจำหน่ายสินค้า
พอรับแจ้งเหตุตำรวจหน่วยกู้ภัยก็ไปตรวจสอบค่ะ
อย่างที่บอกพบวัยรุ่นผู้ชายสามคนค่ะ
อยู่ในอาการตื่นตกใจให้ข้อมูลแบบนี้พวกผมมาดูคอนเสิร์ตในงานนะคุณตำรวจ
เสิร์ตจบแล้วผมก็ไม่ได้ว่ามีเรื่องอะไรกับใคร
กำลังจะขี่รถกลับบ้านนี่แหละออกมาหน้างาน
ออกมานิดเดียวยังไม่ทันถึงไหน
วัยรุ่นสิบคนค่ะขี่รถมาปาระเบิดยิงปืนใส่
แถมยังเอามีดมาไล่ฟันพวกผมอีก
ทำยังไงได้ผมต้องหนีเอาตัวรอดก็ทิ้งรถเลย

จะกลับมาดูรถซะหน่อยปรากฏรถพังเสียหาย

ผมกับเพื่อนห้าหกคนมาจากตำบลสะดาวอำเภอนางรองค่ะ
อย่างที่บอกกำลังจะกลับบ้านก็มาเจอคู่อริแบบนี้
แต่ผมเนี่ยพวกผมไม่เคยมีเรื่องกับใคร
เชื่อว่ามันอาจจะเป็นการเข้าใจผิดหรือความคึกขนองของกลุ่มวัยรุ่นอีกฝ่ายหนึ่ง
ไปแจ้งความนะคะเพราะว่ารถผมเนี่ยพังเสียหาย
ตำรวจสพนางรองค่ะก็ขับรถตรวจตาแล้วก็ค้นหาอาวุธ

ในงานจริงตอนแรกก็ดูเรียบร้อยดี
แต่เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นนอกงาน

ปืนแล้วก็มีดเอาไว้ด้านนอก

ก็เลยตัดสินใจเข้าไปก่อเหตุ